คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยใหญ่เหมือนกันค่ะ
เล่นใหญ่มากจริงผู้ชายคนนึง
เมาเหล้าแล้วเครียดเพราะว่าตกงาน
แล้วยังไงไม่ได้ไปมือเปล่านะถือค้อนไปด้วย
เขาบอกว่าต้องเรียกตำรวจเรียกเจ้าหน้าที่มาระงับ
สติอารมณ์กันหนักหน่วงเลยทีเดียว
นี่คือขนาดโดนจับมัดมือมัดเท้าตำรวจกดอยู่ยังอารวาสไม่จบเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสี่โมงเมื่อวานนี้
แต่พี่ผู้ชายคนนี้เขาชื่อเที่ยงค่ะ
พี่เที่ยงนะคะพี่เที่ยงอายุสี่สิบสามปีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าธนาคารออมสินในห้างโลตัสที่จังหวัดอุดรธานี
คือพี่เที่ยงมากับภรรยาตั้งใจจะเอาสมุดมาปรับยอดเงิน
เอาบุ๊กแบงค์มาปรับอะเนาะ แล้วปรากฏว่าอ้าวทำไมในในบัญชีไม่มีเงินโอนเข้ามา
โกรธอารวาสค่ะคือแกเมาเหล้ามาด้วยนะ

พี่ยามของธนาคารก็เลยบอกว่าโอ้ไม่ใช่ครั้งแรกนะพี่เที่ยงคนนี้
ผมเริ่ม จะชินกับเขาแล้วนี่ครั้งที่สามแล้วค่ะมาหลายอยู่
เพียงแต่ว่าสองครั้งแรกเนี่ยแค่โวยวายอารวาสเฉย
แล้วก็แจ้งตำรวจดูดูดูที่แกถือมาเนี่ย
ถือค้อนนั่นนั่นอะไรมีดเหรอคะมีดหรือไม้

พี่ยามไม่เรียกตำรวจยังไงไหวอะลองฟังเสียงเขาเล่านะคะ ค้อนตีตะปูนี่ อ่าอ่าค้อนตีตะปูเขาถือมามาด้ามเดียวอันเดียว มันพายถุงในถุงไม่รู้ว่ามีอะไร แล้วมาค้อนเอาออกมาแล้ว ครับ
จะทุบตู้นี่ โวยวายว่า เงินกูไม่ได้มันทำยังไง ยังไม่โอนมาบอกแกบอกว่าตังค์แม่แก ใครก็ไม่รู้เรื่องด้วย แต่คนนี้มาหลายรอบแล้วมาอาละวาด มาเที่ยวนี่หนักมีอาวุธมาด้วย เขาโวยวายว่ายังไงบ้าง อืม อืม อ๋อ จนตำรวจพาไปถึงโรงพักแล้วค่ะพี่เที่ยงแกถึงได้สติ
ก็ขอโทษขอโพยนะบอกว่าที่ทำลงไป

เพราะแกหิว ไม่มีเงินกินข้าว หิว
เลือกแบบนี้ที่ผ่านมาแกตกงาน

ก็หวังใจนะว่าไปทำงานคงได้เงินแหละ
ปรากฏเขาไม่ได้ให้ค่าตอบแทนเป็นเงิน

ให้เป็นเหล้าขาวกับขนม
ขาวกับขนมก็กินอะเนอะเขาให้มาก็กินนั่นแหละ
แกก็เลยกินไปด้วยแล้วทีนี้มันหิวข้าว
ก็เลยโทรไปหาแม่บอกแม่โอนเงินให้ทีสามร้อยบาท

เพื่อจะเอาสมุดบัญชีไปปรับจะกดเงิน
ปรากฏไปเช็คยอดอ้าวแม่ยังไม่โอนเงินเข้ามาเลยไม่มีเงินจะกินข้าวมันหิวอะ
เขาบอกว่าเขาเลยโมโหขาดสติตำรวจถามเอาจริงพี่เที่ยง
เสพยาปะเนี่ยแกบอกเคยเสพ
เคยเสพยาบ้าแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยตกงานก็ไม่ได้เสพมาหลายวันแล้ว
ตำรวจบอกอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยขอตรวจหน่อยแล้วกันเนาะตรวจไปเนี่ยปัสสาวะก็ไม่ได้เป็นสีม่วงนะคะ
ไม่เจอสารเสพติดแต่ก็ต้องโดนข้อหาเมาประพฤติวุ่นวายครองสติไม่ได้
ขณะอยู่ในพื้นที่สาธารณะนี่แหละ อ่าคือไม่เจอเรื่องสารเสพติดในร่างกายก็จริง
แต่ผมว่าขยายผลหน่อยก็ดีนะ ใช่ค่ะ
ว่าเวลาพี่เที่ยงเขามีเงินแล้วเขาไปซื้อยาบ้าเขาไปซื้อจากใคร
นั่นน่ะสิ นี่คือไม่มีเงินนะเลยไม่ได้ซื้อยาบ้ามาเสพ
ใช่ค่ะ ถ้ามีก็ไม่แคล้วนะฮะ